พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สวัสดีค่ะ

วันนี้เอาใจพ่อหมอลักษณ์เลย

บอกว่าคบกันมาเก้าปีสิบปี
พบกันครั้งแรกเพราะการฉีดโบท็อก
ฉีดกันไปฉีดกันมาอีท่าไหนก็ไม่รู้

โอ้โหทุกคนสื่อทุกคนให้ความสนใจหมด

ตามกระแสก็แต่งงานอยู่กินกันสามเดือนค่ะ

จะไม่มีดวงเข้ามาเกี่ยวข้อง

สวัสดีค่ะ

ตอนนี้แข็งแรงยังคะสภาพจิตใจ

ถ้าอยู่คนเดียว ก็มีบ้าง
เป๋เหมือนกัน เนาะ อาจต้อง ใช้เวลาอีกหน่อย เป๋ค่ะ เป๋เป๋อยู่แล้วค่ะ

แข็งแกร่งมานานแล้วนะ สตรอง โอ้ ใช่ไหม จริงเหรอเป็นผู้หญิง strong เหรอ strong strong มาก
จะเป็นม่ายนานไหม โอ้โห อันนี้ เสียงหัวเราะบ่งบอกอะไรบางอย่าง หัวเราะแบบหัวเราะแบบเยาะเย้ยเบาๆ

คนที่ได้รู้ไง ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ว่าเฮ้ยแต่งโปรโมทคลินิกบ้างล่ะ
แต่งแบบว่ามีรับลมคมในบ้างล่ะ

อันนี้ข่าวมาจากข่าวมาจากเขาคนเดียว

ไอความคิดพวกนั้นน่ะไม่ได้อยู่ในหัวเจ้เลย

มดดำคิดทั้งนั้นกำลังเอาความคิดลบๆให้พี่
ช่วยตอบทั้งหมดหน่อยเถอะ ได้ค่ะ นี่ขนาด

ช่วงหน้ากลับมาท็อกให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลยสักครู่เดียวค่ะ

ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงไหนตรงนั้นรวย
ไปจากตรงไหนตรงนั้นซวยเขาจะรวยแทน
เก็บเงินอาชีพพิตตี้ตอนนั้นได้เป็นล้านเลยเหรอ?

คุณมีเงินล้านตั้งแต่อายุสิบสี่ล้านนะฮะหลักล้าน
แล้วมีเงินหลักสิบล้านตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่

อาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้เคยเห็นแย้มาก่อน ไม่ได้รู้จัก
หากเราเคยเห็นแย้มาก่อน หรือเคยรู้จักตัวตนแย้เคยติดตามอะไรมาก่อน
ขอให้วิบัติดูดวงไม่แม่นตลอดชีวิต